คุณผู้ชมครับสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มหาวชิราลงกรบดินทรเทพยวรางกูลนั้น
ทรงได้รับการอภิบาลดูแลเป็นอย่างดีตั้งแต่ทรงพระเยาว์นะครับ
ดังนั้นพระองค์จึงทรงมีพระปริชาสามารถหลากหลายแขนง

และพระราชกรณียกิจของพระราชบิดาและพระราชมารดาได้อย่างต่อเนื่องครับ
โดยเฉพาะพระราชกรณียกิจด้านการทหารและความมั่นคง
ติดตามพระราชประวัติได้จากรายงานพิเศษครับ
เมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่
ในขณะนั้นสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าวชิราลงกร
มีพระชันศาเพียงเก้าปี ได้ประทับบนรถไถ
ซึ่งพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
ทรงสอนขับด้วยพระองค์เอง บนแปลงนาสาธิต
โครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดา ภายในพระตำหนักจิตรลดารโหฐาน
เพื่อส่งเพาะพันธุ์ข้าวไปใช้ในพระราชพิธีพืชมงคล
จรดพระนางคันแรกนาขวัญในปีถัดไป
เจ้าชายพระองค์น้อยได้ทรงเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาทพระราชบิดา

เมื่อเจริญพระชันศาขึ้น พระราชบิดาจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
ให้ทรงศึกษาด้านการทหาร

ด้วยมีพระอุปนิสัยปลอดความมีระเบียบวินัย
และสนพระไทยในกิจการของกองทัพอยู่เสมอ
จากนั้นทรงเข้าศึกษาในวิทยาลัยการทหารชั้นสูง
ที่วิทยาลัยการทหารดันทรูนกรุงเคนเบอร์ราประเทศออสเตรเลีย
หลักสูตรของวิทยาลัยการทหารแห่งนี้แบ่งออกเป็นสองภาค
คือภาควิชาการทหาร รับผิดชอบและดำเนินการโดยกองทัพบกออสเตรเลีย
ส่วนภาควิชาสามัญทรงเลือกศึกษาต่อในสาขาอักษรศาสตร์ระดับปริญญาตรี
ซึ่งมหาวิทยาลัยนิวซาวเวลรับผิดชอบการวางหลักสูตร
เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ทรงสำเร็จการศึกษาจากประเทศออสเตรเลีย

ส่งเข้ารับราชการทหารกระทรวงกลาโหม
และส่งศึกษาต่อที่โรงเรียนเสนาธิการทหารบกรุ่นที่ สี่สิบหก
ส่งเข้าศึกษาด้านนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช
ทรงสำเร็จการศึกษานิติศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสอง
จากนั้นทรงศึกษาที่วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรแห่งสหราชอาณาจักร เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม
ขณะเดียวกันยังทรงสนพระไทยด้านอากาศยานและการบินด้วย
จึงส่งเข้ารับการฝึกอบรมพิเศษหลายหลักสูตร
ทั้งเฮลิคอปเตอร์ไปจนถึงเครื่องบินปีกติดลำตัว
มีได้ทรงละเลยการฝึกบินแบบใหม่ด้วยทรงพระปีชาสามารถด้านการบิน
ทรงปฏิบัติหน้าที่ครูการบินแก่กองทัพอากาศ
จากเจ้าฟ้าสู่มกุฎราชกุมาร
เมื่อพระราชโอรสพระองค์เดียวในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเจริญพระชันษา ยี่สิบ ปี
พระราชบิดาจึงมีพระบรมราชองค์การประกาศสถาปนา
สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าวชิราลงกรณ
ขึ้นเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพัน
ในการพระราชพิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยา ณ พระอุโบสถวัดพระศรี
รัตนศาสดาราม สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช
สยามกุฎราชกุมารทรงถวายสัตย์ปฏิญาณ
ซึ่งแสดงถึงน้ำพระราชหฤทัย
ที่ทรงมุ่งมั่นบำเพ็ญพระราชกรณียกิจ
เพื่อชาติบ้านเมืองและประชาชนชาวไทย

ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานกระทำสัตว์ปฏิญาณ
สาบานต่อประเทศชาติและประชาชนชาวไทย
เฉพาะพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์
เฉพาะพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร
ท่ามกลางสันนิบาตนี้ว่า
ข้าพเจ้าผู้เป็นสยามกุฎราชกุมาร
จะรักษาเกียรติยศและอริยศักดิ์
ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทาน

จะปฏิบัติภาระหน้าที่ทุกอย่าง
โดยเต็มกำลังสติปัญญาความสามารถ

และความมั่นคงภัยบูลของประเทศชาติไทย
จนตราบเท่าชีวิตร่างกายจะหาไม่
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
ทรงพระราชสมภพเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม
พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุส

ของพระมหากษัตริย์รัชกาลที่เก้า
จากนั้นอีกหนึ่งเดือนกับสิบแปดวัน

พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า
เป็นพระราชพิธีสมโพธิเดือน

ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต

ทรงมีพระเชษฐภคินีหนึ่งพระองค์

เจ้าฟ้าจุลาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี
เมื่อเจริญพระชนมายุ ยี่สิบหก พันศา
มีพระราชศรัทธาออกพระผนวดในพระพุทธศาสนา
ณ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม
เมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด
จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปประทับ
ณ วัดบวรนิเวศราชวรวิหารเป็นเวลา สิบห้า วัน
แล้วจึงทรงลาศิกขาวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด
หลังจากนั้นทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจทั้งในและต่างประเทศ
โดยทรงพระกรุณาโปรดกล้าโปรดกระหม่อม

พัชรกิติยาภาและพระเจ้าหลานเธอ
พระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัฐ
ส่งช่วยแบ่งเบาพระราชภารกิจด้านต่างๆ
เมื่อปีที่ผ่านมาทรงสร้างปรากฏการณ์ใหม่ให้คนไทย
ร่วมกันเพื่อแสดงออกถึงพลังแห่งความจงรักภักดี
ที่มีต่อพ่อของแผ่นดินและแม่ของแผ่นดิน
วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้า
เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบแปด พรรษา

เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสาม พรรษา

โดยมีพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา
และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์
ส่งร่วมกิจกรรม พร้อมกับประสบกนิกรทั้งในและต่างประเทศ
ผนึกกำลังใส่เสื้อสีเหลืองและสีฟ้า ปั่นจักรยาน
ได้รับการยกย่องจากกินเนสบุ๊กบันทึกเป็นสถิติโลก
ในพระราชอิสริยยศแห่งมกุฎราชกุมาร

ที่ผ่านมาทรงแบ่งเบาพระราชภาระพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ เก้า
และสมเด็จพระบรมราชินีนาถ
ปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ด้านต่าง
รวมถึงพระราชพิธีสำคัญของชาติ
นอกจากนี้อย่างพระราชทานพระราชวโรกาส
ให้บุคคลสำคัญของต่างประเทศ
เข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทในโอกาสเยือนประเทศไทยอยู่เสมอ

ทรงวางพระองค์ในฐานะที่ทรงเป็นพระราชบิดา
อบรมสั่งสอนพระราชโอรสและพระราชธิดา
ให้เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท
ทางด้านการทหาร การกีฬา และการปกครอง
ส่วนในฐานะพระราชโอรสของพระมหากษัตริย์รัชกาลที่เก้า
ก็ยังทรงเป็นแบบอย่างของการแสดงออก
ถึงความรักที่มีต่อพระราชบิดา
และพระราชมารดาอย่างหาใดเปรียบได้